นี่มาดูเรื่องราวของความเชื่อและต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันจริง
เพราะว่าเรารวบรวมมาแล้วกับสุดยอด จอมปลวก
ซึ่งฮิตขนาดไหนไปติดตามกันเลย
มาเริ่มกันที่อันดับที่ห้ากับจอมปลวกคล้ายคนนั่งกวักมือ
จอมปลวกสุดแปลกนี้อยู่ที่ข้างกำแพงภายในสำนักงานเกษตรอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
โดยชาวบ้านท่านหนึ่งเล่าให้ฟังว่าได้เหลือไปเห็นจอมปลวกรูปร่างแปลกนี้
จึงได้เข้าไปดูใกล้ปรากฏว่าคล้ายกับนางกวัก
หรือว่ากุมารทองกวักมือเรียกให้มีโชคมีลาบ
งานนี้เนี่ยชาวบ้านที่มามุ่งดูเขาก็ร่ำลือกันไปว่า
อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสำนักงานเกษตรแห่งนี้
ที่มาให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านก็เป็นได้
มาต่อกันที่อันดับที่สี่กับจอมปลวกรูปองค์พระ
ซึ่งจอมปลวกนี้เนี่ยอยู่ที่แหล่งท่องเที่ยวบ่อสิบสองหมู่สิบหกตำบลต่อมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
โดยจอมปลวกนี้มันมียอดที่งอกออกมาลักษณะคล้ายกับพระพุทธรูป
แถมติดอยู่กับหน้าผาอย่างเป็นธรรมชาติและสวยงาม
ใครที่ไปเที่ยวที่เขาชะโงกแห่งนี้นอกจากจะได้สัมผัสบรรยากาศของธรรมชาติแล้ว
ยังจะได้เจอจอมปลวกรูปร่างคล้ายองค์พระนี้ด้วยล่ะครับ
ไปกันต่อกับอันดับที่สามจอมปลวกคล้ายหัวราชศรี
จอมปลวกสุดแปลกนี้อยู่ที่บ่อเลี้ยงกุ้งก้ามกรามตำบลบัวบานอำเภอยางต
จังหวัดกาลสินซึ่งจอมปลวกนี้เนี่ยมีลักษณะคล้ายกับหัวราชศรี
โดยชาวบ้านได้ตั้งชื่อให้ว่าจอมปลวกปู่ราชศรีและเชื่อว่าเป็นที่สถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
กลายเป็นอีกหนึ่งจอมปลวกสุดแปลกที่ชาวบ้านให้ความนับถือเรื่อยมา
มาถึงอันดับที่สองกันแล้วกับจอมปลวกพญาช้างศาล
ที่ริมถนนปากทางเข้าบ้านวังฝั่งแดงตำบลนาเชือกอำเภอยางตลาดจังหวัดกาลสิน
ใหญ่ยักษ์สมคำร่ำลือจริงล่ะครับ
ชาวบ้านเนี่ยเล่าให้ฟังว่าได้มีชีปากขาวและลูกศิษย์เดินทางมาจากจังหวัดชายภูมิ
พร้อมบอกกับว่า มีเจ้าปู่จอมสวรรค์ไปเข้าฝันให้มาบูรณะจอมปลวกพญาช้างศาลที่นี่
แล้วจะให้โชคกับชาวบ้าน ทำให้ชาวบ้านเนี่ยนำทูบเทียนมาประกอบพิธี
ปรากฏว่าพากันถูกโชคได้ลาบกันเต็ม
และสุดท้ายกับอันดับที่หนึ่ง จอมปลวกคล้ายเสียนพญานาค
ซึ่งจอมปลวกนี้เนี่ยอยู่ที่บริเวณขั้นนาบ้านโคกเสือเท่าตำบลหนองม่วงอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม
งานนี้เนี่ยก็มีชาวบ้านพากันมาแห่ดูจอมปลวกสุดแปลกนี้
ที่มีรูปร่างคล้ายกับพญานาคบางคนถึงขั้นนำดอกไม้น้ำแดงทูบเทียนมากราบไหว้กันเพียบเลยล่ะครับ
บางคนเนี่ยกราบไหว้อย่างเดียวไม่พอมันก็ต้องขอโชคขอลาบกันอีกด้วย
ซึ่งแน่นอนว่างานนี้เนี่ยมีชาวบ้านตาดีเพ่งจนได้ของดีของเด็ดกลับไปก็มีเหมือนกันล่ะครับ
และนี่ก็คือห้าอันดับจอปลวกสุดแปลกที่ไม่เหมือนใคร
ถือว่าเป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้านอีกทางหนึ่ง
แล้วคุณผู้ชมล่ะครับเคยเจอกับจอมปลวกแปลกแบบนี้กันบ้างหรือเปล่า
สาธุสาธุเพียงเพียงเพียงแม่จ๋าขอตั้งหน่อยสาธุ
ไม่ไม่ได้ขอดิฉันดิฉันไม่ให้จอมปลวกนะฮะแล้วคุณจะขอ
แล้วคุณคุ้นไหมกับท่าทางแบบนี้เมียจ๋าขอตังค์หน่อยอย่างนี้
ถ้าอย่างนี้คุณไหม ยังค่ะยังค่ะ